โอ้โหกลาโหม
โจรแสบล้วงคองูเห่าฉกพญาคชศรีกลาโหม

เอาไปได้ยังไงไปดูกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม

บริเวณสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศกระทรวงกลาโหม
ซึ่งตั้งอยู่ภายในเมืองทองธานีถนนแจ้งวัฒนะที่ปากเกร็ดนนทบุรีค่ะ
คือจริงแล้วตรงนี้จะมีพญาโฆษศรีราชเสนีพิทักษ์
เนื้อโลหะมีความสูงสักประมาณสิบนิ้วยาวแปดนิ้ว
ประดิษฐานอยู่ในซุ้มด้านหน้าบริเวณทางเข้าของอาคารสำนักงาน
จำนวนสององค์แต่คนร้ายเนี่ยขโมยหายไปหนึ่งองค์

ใช่ค่ะหลังเกิดเหตุเนี่ยคือสักประมาณช่วงเก้านาฬิกาของเมื่อวานนี้ค่ะ
รปภของอาคารเนี่ยชื่อว่าคุณสมเกียจพันชนะ
สุดท้ายแล้วไปแจ้งความกับตำรวจที่ปากเกร็ดนะคะ
เพื่อให้ติดตามตัวคนร้ายมาให้ได้
ทางรปภของสถาบันเล่าให้เราฟังนะ
กลางดึกของวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา
เขาไปเห็นชายต้องสงสัยอายุสักประมาณสามสิบปีนะคะ
เสื้อยืดสีขาวนุ่งกางเกงสามส่วน
ขี่รถจักรยานยนต์ไม่ทราบรุ่นแล้วก็ยี่ห้อ

กระทั่งตอนเช้ามาถึงจะรู้อ้าวพญาโฆษศรีเนี่ย
ถูกขโมยไปแล้วหนึ่งองค์นะคะตอนนี้ตำรวจ
สพปากเกร็ดบอกว่าเดี๋ยวจะไล่ดูกล้องวงจร

มาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้นะนี่

สูงสิบนิ้วยาวแปดนิ้วนะคะ
ประดิษฐานอยู่ซุ้มด้านหน้าของอาคารทางเข้าสถาบัน
เทคโนโลยีป้องกันประเทศของกระทรวงกลาโหมที่แจ้งวัฒนะ

โอ้ เอาไปน่าจะเอาไปขายไหม
เออ น่าจะขายนะ นะ